ทั้งสองท่านคุณผู้ชมฮะเคยเห็นเคยจับเงินล้านไหม
เคยเห็นผ่านมาแล้วก็ผ่านไป

เคยพี่ก็เคยเห็นนะแต่พี่เห็นของคนอื่นเขา
แต่ว่าที่เราหัวเราะกันอยู่นี้เนี่ยผู้ชายคนนี้หัวเราะไม่ออกครับ
ขับรถไปดีนะจะเอาเงินหนึ่งล้านบาทเนี่ยที่อยู่ในรถเนี่ย
ไปฝากแบงค์ไปฝากธนาคาร

นี่ครับคุณผู้ชมครับ ที่ไหม้อยู่ตรงนั้นแหละฮะ
ไฟกำลังไหม้รถยนต์นิสสันเทียน่าสีดำทะเบียนหนึ่งกไก่สสศาลา
นะครับหนึ่งสี่หกหนึ่งกรุงเทพมหานคร
ไฟมันโหมอย่างรุนแรงอย่างที่เห็นแล้วก็ค่อยค่อยไหม้ไปทั้งคัน
เหตุเกิดเมื่อช่วงเที่ยงวานนี้นะครับกลางถนนสุขุมวิทฝั่งขาเข้าเมืองพัทยาอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
ตำรวจสพเมืองพัทยาประสานกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ครับ
หน่วยกู้ภัย หน่วยบรรเทาสาธารณภัยต่างนะฮะ
ให้เข้ามาตรวจสอบแล้วก็ช่วยกันฉีดน้ำสกัดไฟที่กำลังไหม้
ใช้เวลาโอ้โหเป็นสิบนาทีนะครับคุณผู้ชมครับนะครับ
จึงสามารถจะคุมไฟเอาไว้ได้แบบนี้
ส่วนตัวรถเสียหายอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอ
นายจิรายุทธ์อำนวยปริสุทธิ์นะครับอายุยี่สิบสี่ปี
เขาเป็นเจ้าของรถคันนี้เขาบอกว่ารถเขาเนี่ยใช้ก๊าซนะหรือติดแก๊สนั่นแหละนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาขับรถออกจากบ้านครับมุ่งหน้าไปธนาคาร
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุครับมันมีควันดำพุ่งขึ้นมาฮะ
เขาตัดสินใจตอนนั้นเอาชีวิตรอดก่อนโดดลงป้าบเลย
พยายามจะหยิบกระเป๋าเงินสดกับโทรศัพท์ออกมาด้วย
แต่ไฟมันไหม้เร็วมากครับเขาเอาอะไรออกมาไม่ได้สักอย่างครับ
ค่ะ ผมขับมาจากชัยพฤกษ์มาจากบ้านพี่ ไม่ไม่รู้ความร้อนขึ้นหรือเปล่าพี่แต่ว่ามันมันพึบแล้วมันก็ดำไปทั้งคันเลยผมก็เลยม้วนตัวล้มแต่ตรงนู้นอะคือผมพยายาม

มืดมากจนไม่ไหวก็เลยลงเพราะหายใจไม่
ม้วนตัวขนาดรถวิ่งอยู่แล้วนะพี่
โดดออกเลยเหรอ แต่ผมดันดันเกียร์ไปเกียร์พี
ผมคิดว่ามันจะจอดไงแต่มันไม่หยุดไงเขาเรียกอะไรอะกระเป๋าส่วนตัวผมอะทุกอย่างไปหมดเลย กระเป๋าส่วนตัวโทรศัพท์สองเครื่อง กระเป๋าตังค์ ครับ อืม ครับ ตังค์เยอะ
เงินไหม้ไหมพี่ ก็ก็เยอะอยู่ครับ
นี่แหละฮะหลังจากไฟสงบตำรวจก็พานายจิรายุทธ์เมื่อกี้เนี่ย
นะฮะเข้าสำรวจความเสียหายเจ้าตัวพูดไม่ออกครับ
เงินล้านหนึ่งในกระเป๋าที่วางอยู่ในรถ
มันถูกเผาไปพร้อมกับรถคันนี้แล้วปุ้ย

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องของรถใช้แก๊สติดก๊าซอะไรแบบนี้
ผมบอกหลายครั้งเล่าหลายครั้งแล้วรถผมก็ใช้นะ
แต่ว่าคือติดตั้งแต่ตอนนู้นนะปุ้ย
ตอนที่น้ำมันมันแพงมากอะ เมื่อสักสิบปีที่แล้วอะนะ คืออย่างนี้ฮะ ใช่เราอยากประหยัดไง
จะต้องไปตรวจสอบนะครับตามระยะที่ช่างเขาบอก
ไม่ต้องรอให้ได้กลิ่นเหม็นไม่ต้องรอให้เกิดสัญญาณอะไรต่างนะฮะนะครับ
โอ้โหเสียดายรถก็รถก็สวยด้วยเงินข้างในอีก